เดือดร้อนของชาวบ้านชาวช่องฮะเมื่อเด็กอาชีวะไล่ตีกับ
ไม่ใช่อาชีวะด้วยกันไล่ตีนักเรียนขาสั้นนะครับ
นัดตีกันทุกวันศุกร์เลยวันศุกร์แทนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาจะมีความสุข
แต่ว่าต้องมาเบื่อกับเด็กพวกนี้นะครับชาวบ้านเขากลัวว่าจะโดนลูกหลงไปด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดจับภาพกันนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะขอก็มาพระก็มีขอนะหมายถึงมีดขอนะคุณ
ส่วนพระก็คือมีดพระนะครับอาวุธมาใหญ่เลยนะฮะนี่แล้วก็วิ่งกระลุกกระลุกมาแบบนี้นะครับ
ภาพวงจรปิดบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานีจับภาพไว้ได้เลย
กลุ่มเด็กอาชีวะไล่ตีกับเด็กนักเรียนขาสั้นนะครับหลายคนเนี่ยถืออาวุธมานะฮะ
นอกจากที่ผมบอกแล้วว่าจะมีมีดขอจะมีมีดพระเนี่ยยังมีระเบิดปิงปองปืนปากกา
วิ่งไล่กวดกันไปมาเสียงดังสนั่นทำให้ชาวบ้านแถวนี้เขากลัวนะครับ
ชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานีบอกว่า
โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะเด็กๆกลุ่มนี้นัดตีกันทุกวันศุกร์เลย
วันศุกร์ทีไรมากันทุกทีเลยไอ้จุดตรงนี้บริเวณท่ารถเมษายบรังสิต
สาย สามสิบสาม สายนพวงศ์เขตเทศบาลเมืองปทุมธานีตรงถนนเจริญผลวัฒนา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมนี่แหละครับนานวันก็ยังยิ่งตีกันหนักมากขึ้นเรื่อย
คือไม่ลดละกันเลยคุณและยังทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่แถวนี้เสียหาย
บ้านเรือนประชาชนก็เสียหายแล้วก็กลัวว่าประชาชนจะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ครับพูดคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านท่านหนึ่งบอกว่าถนนเส้นนี้สมัยก่อนนะโอ้โหเหมือนจุดนัดพบเลยคุณขวัญ
เหมือนจุดนัดพบเลยนักเรียนมาตีกันบ่อยๆฮะเทคนิคก็มาเทคโนก็มี
ปัจจุบันนี้ขาสั้นอีกนักเรียนจากโรงเรียนชื่อดังประจำ
จังหวัดปฐุมธานีเอ้าก็มาตีกับเขาด้วยนะครับ
โดยศุกร์ที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมามีการวิ่งแล้วก็คว่างระเบิดกันด้วย
ทำให้รถที่จอดอยู่ตรงนี้เสียหายแล้วก็มีการยิงปืนปากกาไปโดนคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
บาดเจ็บสาหัสเขาเป็นเหยื่อของความรุนแรงเลยนะคุณนะ
ชาวบ้านแถวนี้เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วมีการโทรไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองปทุม
ให้มาตรวจดูหน่อยตำรวจก็มาจริงครับทำอะไรไม่ได้ฮะ
ขับรถวนไปวนมาเพราะพวกนี้เนี่ยมันแยกย้ายกันไปแล้วนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านบอกตำรวจครับมาได้ไหมครับวันศุกร์เนี่ยมาประจำตั้งแต่ตีห้ายันเที่ยงคืนเลยได้ไหมครับ
จะได้มาดูซิว่าเด็กเนี่ยมันไล่ตีกันตรงนี้จริงนะฮะอยากจะฝากถึงโรงเรียนและผู้ปกครองเด็กด้วย
ให้ดูแลบุตรหลานดูแลลูกศิษย์ของท่านด้วย
อย่าให้มาทำความเดือดร้อนกับคนอื่นแบบนี้
เด็กในวัยคึกขนองจะว่าคึกขนองได้ไหม

อาวุธมาเพียบระเบิดก็มาแต่งงว่ามาทุกวันศุกร์
ครับยังจับไม่ได้เหรอเดี๋ยวก่อนวันนี้วันพุธ
เหลืออีกกี่วัน สอง วันศุกร์ อีกสองวันเดี๋ยวถึงวันศุกร์อีกแล้ว
งั้นเจ้าหน้าที่ค่ะรู้แล้วนะคะ